เอาละครับแล้วช่วงนี้นะครับอยู่กับบันเทิงไทยรัฐนะครับช่วงสดจริงถึงตัวนะครับตอนนี้เวลา๙นาฬิกา๓๑นาทีแล้วนะฮะอยากจะบอกว่าทีมงานของเราครับตอนนี้เป็นทีมแรกนะครับทีมข่าวบันเทิงทีมแรกเลยนะครับที่เรากำลังจะไปอยู่ในเหตุการณ์การบวชพระอีกครั้งหนึ่งของพจน์อานนท์นะฮะพจน์อานนท์คือเรียกว่า
เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่เลยดีกว่านะฮะ ที่เรียกว่าเป็นแมวมอง ค่ะ
ดึงสร้างพระเอกดังๆประดับวงการบันเทิงมาแล้ว
ทั่วประเทศไทยนะครับ แล้ววันนี้นะครับเขากำลังจะทำเรื่องดี ใช่ค่ะ
นะครับกำลังจะบวชตอนนี้เราไปอยู่ที่วัดที่เขากำลังจะบวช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
ตัวนะ แต่พี่เปิ้ลจะบอกน้องนัทนะฮะ การเป็นเด็กวัดไม่ต้องม็อกหน้าเลอะเทอะดำขนาดนั้น แฝงตัวค่ะ ว่า
อันนี้มันสภาพเหมือนคนจะไป ขโมยงัด ตู้เงิน บริจาคไม่ได้ งัด ตู้งัดตู้
พี่เปิ้ลถามน้องหน่อยอยู่วัดอะไร
เดี๋ยวเขาจะไม่ให้เข้าวัดนะให้อยู่วัดอะไรครับ

อ๋อ ในกรุงเทพนี่เอง

บอกชื่อเปิ้ลนาคอนเนี่ยนี่ไง อ๋อ

ดูทำเนียนนะทำเนียน ทำเนียน

ฮะเห็นเดี๋ยวนี้มายืนจะมายืนเล่นเหรอครับ?
มาเป็นผู้สื่อข่าวไงพี่แต่ว่าแอปเป็นเด็กวัดนิดนึงได้ไหมฮะ

จะเข้าหอแต๋วแตกภาคต่อไปได้ไหมฮะ

พี่พศเดี๋ยวพี่เปิ้ลจะคุยกับพี่พศนิดนึง อ่าสักครู่นะครับ อ๋อครับ

ย้อน ไป ไกลมากเลยนะฮะพี่พ ศสวัสดี ครับ ฮัล โหลครับ ฮัลโหลครับ
สวัสดี ค่ะพี่พ ศสวัสดีครับพี่เปิ้ลสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะสวัส
สวัสดีครับพี่พจน์อานนท์โอ้โหยินดีด้วยครับผม

บวชจริงครับผมบวชเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเบียดเลย

อันนี้ซ้ำรอยกับวูดดี้เลยนะฮะ อะไรครับ

เดี๋ยวจะถามแล้วจะเบียดกับใครจะเบียดกับใคร
เดี๋ยวต้องรอดูเองว่าใครจะถือหมอนนะครับ เฮ้ย

ใครถือหมอนสสสัญญานะ อย่าพูดมั่วนะ

เดี๋ยวอันนี้เป็นการบวชครั้งที่เท่าไหร่ฮะของพี่พศฮะ เออ

เคยบวชแล้วครั้ง หนึ่งเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วอ๋อ

เพราะว่าเรามาถ่ายหนังหลวงพี่แจ๊สที่วัดสะเกตไงครับ
แล้วเราก็ตอนถ่ายแล้วก็ เอ่อพึมพำมาไว้ว่าเออถ้าหนังได้ตังค์เราจะบวชค่ะ
แล้วพอดี เราเราก็เลยได้ได้ จังหวะ อะไรนะครับ หลวงพี่แจ๊สสี่ จี อืมอ้าว หนังยังไม่ เข้าเลย หนังยังไม่เข้าเลยอ๋อหลวงพี่แจ๊ส อ๋ออ๋อนึกว่าเอแปดแปดแปดแรงทะลุนรกยัง ไม่ใช่ นะ อ๋ออัน่ นี้ หลวงพี่ แจ๊สเรียกเรียกว่าประสบความสำเร็จไปแล้ว ไม่ใช่หลวง พี่แจ๊ส ถ่ายไป แล้ว จบไป แล้ว หลวงพี่แจ๊สค่ะ อ๋อ แปดแปดแปด เข้าวันที่หกตุลาครับครับ ผม อ่าอา อืม ค่ะ
อนุเออคิดในใจเขาเรียกอะไรนะ เออ ใช่ตั้งจิตอืม เออ บวชแก้พึมพำ หรืออะไร
อธิษฐาน ขอ พรตั้งจิต อธิษฐานครับผม ฮะ ว่าถ้า ถ้าหนังประสบความสำเร็จเราก็จะบวช เพราะพูดมามานานแล้วครับ คืออยากบวชอีกครั้ง หนึ่งครับผม ก็เลย พอดี หาคนบวชเป็นเพื่อนอยู่ก็เลยก็เลยเนี่ย อ่านะฮะ หรืออะไรบวชแก้พุมพำงี้ฮะ เออเออ อืมค่ะ อ่าฮะอ๋อดีครับดี ตามความตั้งใจ พูดอะ ใช่พูดอะไรกับพระกับเจ้าไปแล้วเราต้อง

ใช่ครับ เพราะว่า เพราะว่า ถึงว่าถึงว่าเราเราต้องทำตามคำที่เราพูดออกไป อันนี้พี่พศทราบดีนะครับ
ครับ ครับผม ฮะ ฮะ อืม ถูกต้องครับ แต่ เห็นบอกว่าบวชครั้งนี้เนี่ยพาน้องชายตัวแสบมาบวชด้วยเหรอ ก็
คือคือโต๊ดเนี่ยเขาจะบวชเขาจะบวชอยู่แล้ว คือเขาจะบวช บวชบวชอยู่แล้วก่อนเรา และเราเนี่ยเพิ่งจะตัดสินใจบวชได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เออ อ่าฮะ
ว่าเออเราเราบวชพร้อมกันพร้อมน้องเลยดีกว่าเราจะได้มีเพื่อนเพราะจริงๆกลัวผีไง
ก็เลยมีเพื่อนบวชก็เลยให้น้องขอบวช ตามน้อง เขา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขอถามตามที่หลาย ๆ คนสงสัยเลยดีกว่านะ โอค่ะค่ะครับผม
พี่พศจะบวชแล้วเดี๋ยวจะเบียดกับใครไม่รู้ล่ะเดี๋ยวรอดูใครถือหมอนฮะ
ส่วนน้องโต๊ดเนี่ย บวชหนีคดีหรือเปล่า ฮะ อืม อ๋ออ๋อไม่
ไม่ไม่ครับ คดี คดี เขาอยู่อยู่คดีเขาอยู่ในในศาลกันครับไม่เกี่ยว เคลียร์เลยค่ะ ฮะ คดีจบยังฮะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับ ไม่ เกี่ยวกับ อันนี้ เอ๊ะแต่ เดี๋ยว เดี๋ยวเวลาเวลาจะบวชเนี่ยถ้ามีคดี นี่เขาห้ามบวชไม่ใช่เหรอ ค่ะ อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่น้องเขาไม่มีคดีน้องเขาเป็นคนฟ้องครับ
น้องเขาฟ้องหมิ่นประมาทครับนะ ฮะ แต่ตอนนี้ เขาแบบว่า เขาอยากบวชตั้งนานแล้วไงครับ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วพอดีเขาก็เลยตัดสินใจมาบวชหรือว่าถามเขาเอง ดีกว่าไหม ค่ะ

ยินดีด้วยนะครับที่กำลังจะเข้ามาเป็น พระนวกาศนะฮะ
เป็นพระ ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาศึกษาทางธรรมนะฮะ ครับ
และเชื่อว่าเดี๋ยวโต๊ดจะต้องได้อะไรกลับไปแน่นอน
ครับขอบคุณมากครับครับผม ตฮะถามถามเลยตามตามที่เขาอยากรู้กันเนอะ ครับผ
หนีหนีเรื่องร้ายๆอย่างนี้มาบวชเหรอ หรืออะไรฮะ ไม่ทันละเพราะ
ไม่ใช่ครับคือผมจะบวชให้พ่อกับแม่อยู่แล้วครับผม

ตั้งใจก่อนที่จะมีเรื่องใช่ไหมหรือหรือ

ใช่ครับตั้งใจก่อนที่จะมีเรื่อง ก็คือช่วงถ่าย หนังสอง เดือนนะครับ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ
คือได้คุยกับพี่พศไว้แล้วว่าเออเดี๋ยวผมจะหาวันบวชนะมีคิวว่างไหมอะไรอย่างนี้ครับ

ผมก็เลยตั้งใจบวชให้พ่อกับแม่ก่อน

พี่อย่าพักงานผมเลยมาบวชด้วยกันเลยอย่างนี้ป่ะ อ๋ออ๋
ไม่ใช่ครับคือผมตั้งใจจะมาบวชคนเดียวครับ
แล้วก็พี่พศเหมือนแบบว่าพี่พศไป
เหมือนแบบขอพรตั้งใจอะไรอย่างนี้ครับผม
พี่พศก็เลยบอกว่าเดี๋ยวบวชด้วยเลยละกันอะไรอย่างนี้
บวชเป็นเพื่อนอะไร เป็นโอกาสดี ตั้งใจจะบวช

พี่พศไปเป็นติ่งน้องเขาเหรอฮะไปบวชฮะ กะ

พี่พศมาบวชอย่างนี้แล้วหนังก็ยังถ่ายไม่เสร็จ

ตัดต่อแล้ว พี่ อ๋อ ปิดกล้อง แล้วตัด
ตัดต่อเสร็จหมดแล้วแล้วตอนนี้เขาก็จะเป็น เปิดทำทำเสียงกัน
คือหมายถึงว่า ภาคซ่อมตรงไหนบ้างนะคะ ค่ะ
ฮาไหม ฮาไหม แล้วก็พอ สึกออกไปก็ไป mix mix หนังเลยครับ
เพราะหนังจะ ฉายวันที่ หก ตุลานี้แล้วครับผม เรื่อง
นะฮะ ตุลาอีกอีกโอ้อีก ไม่กี่อาทิตย์ดิใช่ไหม อืม
ใช่อีกประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์นะครับครับผม
โอ้ ได้ได้ได้ แล้วแล้วพี่พี่พี่พศเรื่องนี้เทพพิทักษ์ฮาไหมค่ะ ค่ะฮะฮะฮะ

ใช่ นี่คนรอดูเนี่ย คนรอดูเนี่ย
เห็นอะไรก็อะไรที่เป็นข่าวเป็นดังเป็นกระแส จับมา เล่นหมดเอา มาหมด

นะคะยังต้องบอกว่าไล่มาทุกอย่างอะไรที่เป็นกระแสพี่พศเอามา หมดไม่ปล่อย เลยฮะอะไรแปลกๆ
อะไรแปลกๆพี่พศจับมากะเอาให้ดังอย่างนั้นเหรอ อ๋อไม่
ไม่ครับในหนังมันก็ต้องให้มันทันสมัยไงครับเรื่องนี้มีหมดนะครับ
ลองไป ดูรอยปาร์ตแปดนี่มีมีหลายข่าวอยู่ในหนังเลยครับ อืม
แต่ไม่ ไม่ได้ทำให้หนังเสียนะครับก็ก็ให้มันเป็นมุกใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ค่ะ
พี่พศเด็กปั้นอีกแล้วเนาะเด็กปั้นพี่พศเยอะเลย
เทพิทักษ์เขาก็ตั้งใจ

ใช่ใช่ ครับนะฮะ จะออกสไตล์เกาหลีหรือเปล่าพี่ อ๋อ
ถ้าอยากได้ อะไรแปลก เขาเรียนร้องเพลงกับพี่เวสป้าอยู่
ถ้าอยากได้อะไรแปลกๆไปเพิ่มนะฮะ
สนใจสองพิธีกรนี่ไหมฮะ ใบ เตยใบ อ๋อครับ

ยังเจอตัวแบกไม่ได้อย่างพี่อะดิ อ๋อครับ

ถ้าหาเจอจะชิงจะชิงมาก่อนเลยนะฮะ เอ ฮะ หาว่า

เพราะว่าตอนนี้คนไทยดูหนังไทยมากขึ้นไงครับ
ค่ะ ใช ก็ มาช่วยกัน่ ทำหนังไทยให้ให้คนไทยดูดีกว่า

เดี๋ยวพอหนังเข้านะพี่บดเดี๋ยวเอามา ช่วยกันโปรโมทเลยนะ ครับผมครับผม ฮะ

ต่อทีนี้การที่จะบวชเข้าไปเป็นพระเนี่ยเราก็ต้องสำรวมนะ ครับผม อืม
ใช่สำรวม พี่พศทนไม่ด่าใครได้เหรอพี่พศเอาจริง
คือตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดยังไม่ได้
ด่าได้อยู่อะครับ ครับผม ยังด่าได้อยู่ ยัง ระวัง เลย นี่เดี๋ยวพี่ พศเดี๋ยวจะ โกนผมกี่โมงจะโกนผมกี่โมงฮะ วันนี้ เที่ยงครึ่ง ตอน นี้ตอนนี้เตรียมตัวแล้วนะฮะ ท่องบทขอบวชได้หรือยัง โกงผมเที่ยงครึ่งครับที่วัดสะ เกต ครับผม เที่ยงครึ่ง เที่ยง ครึ่ง ค่ะ ครับผมฮะ

พี่พศเคยบวชมาแล้ว แต่โต๊ดน่ะท่องท่องบท

โต๊ดโต๊ดเขาซ้อมมาสองเดือนแล้วครับแต่ผมมาเพิ่งจะมาซ้อมมา

อืม พี่พศค่ะสุดท้ายเลยจะบวชนานแค่ไหนคะ

แต่โต๊ะเขาประมาณ สิบห้า วัน แต่ของพี่ได้แค่ เจ็ด วัน ค่ะอืม ค่ะ
เพราะหนังพี่จะฉายแล้วไง part แปดมันจะเข้าอยู่แล้ว
พี่ต้องรีบออกไปทำไปทำ
ไปทำหนัง ใช่ Production ต่อ

อนุโมทนาบุญด้วยนะพี่นะทั้งสองคนเลย
แล้วก็ขอให้ แปดแปดแปด แรงทะลุนรกที่กำลังจะเข้าในวันที่หกตุลาคมนี้นะฮะประสบความสำเร็จเหมือนหลวงพี่แจ๊สอีกแล้วconfirm นะฮะว่า ฮาและม ครับผมฮะฮะครับก็ ฮะ
และสนุกแน่นอนนะครับ โอ ครับผมฮะสนุกตลกทั้ง เรื่องครับ ยังไงก็ขอเอ่อผลบุญที่มาบวชคราวนี้ให้กับแฟนๆเอ่อหลวงพี่แจ๊สซีจีด้วยนะครับ
ที่เขาไปดูหนังเราเราก็เอาบุญฝากพวกเขาด้วยนะครับขอบ

ครับผม อนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุ
ขอบคุณครับพี่ สวัสดีขอบคุณ

เนี่ยฮะ นี่คือเรื่องราวดีๆของคนบันเทิงอีกนะครับ ปลอมตัวอยู่
จริงแล้วเนี่ยก็มีข่าวคราวนะครับว่าคนบันเทิงเนี่ยเอ่อทยอยบวชกัน เยอะเหมือน กัน ใช่ ค่ะ
จริงๆอะไม่ใช่เรื่องแต่คนบันเทิงนะฮะ
คนบันเทิงเป็นแค่ต้นแบบในเรื่องดีๆเท่านั้นนะ
ในเรื่องเฉพาะเรื่องดีๆนะเป็นต้นแบบ
คนธรรมดาทั่วไปเหมือนกันนะ จริง ๆ อยากจะผู้ชายไทยนะ อยากจะให้ เขาบวชเยอะๆอืม ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะสืบสารต่อนะฮะทำความเข้าใจกับพุทธศาสนานะครับ
พุทธศาสนาของเราจะได้แข็งแรง นะเพราะฉะนั้นยินดีกับทุกคนเลย อืม ใช่
แล้วเดี๋ยวเที่ยงนี้นะฮะเขาก็จะโกนผมกันแล้วนะครับ ใครที่เป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายนะครับหรือ

และนี่ฮะก็คือเรื่องราวของบันเทิงไทยรัฐนะครับ
สดจริงถึงตัวครับก่อนใครนะครับ
แล้วก็วันนี้นะครับ เปิ้ลนาคอน
ฉลีค่ะไม่ต้องค่ะขอลาไปก่อน
พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป
ติดตามตอนต่อไป